กลับมาช่วงนี้เดี๋ยวขยายกันให้มากขึ้น
เกี่ยวกับคดีของคุณแตงโมนิดา
ถ้านับวันเนี่ยวันนี้วันที่สิบเก้านะคุณเขียนมาสอนวันนี้วันที่สิบเก้านะฮะตั้งแต่คุณแตงโมตกเรือเมื่อยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ค่ะ
ชัดเจนแล้วว่าทางคุณแม่ขอชนะสูตรศพเป็นครั้งที่สอง
หลังจากครั้งแรกทางนิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย

นี่คือภาพของคุณแม่พนิดานะครับ
ช่วงบ่ายวันนี้ไปกับทนายกิจสนะศรีบุญพิมพ์สวย
ไปที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ไปติดต่อ ขอนำศพของคุณแตงโมลูกสาวเนี่ย ออกไปผ่าชนะสูตร
สถานที่ที่จะไปชนะสูตรในรอบที่สองเนี่ย
คือโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะฮะ

คือสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
เมื่อสักประมาณสิบหกนาฬิกาวันนี้ครับ
ทางคุณแม่ก็ไปขอรับศพนะครับ คุณแม่ของคุณแตงโม ทนายกฤษณะบอกว่า สงสัยเกี่ยวกับบาดแผลบนร่างกายของคุณแตงโมอยู่แปดจุดด้วยกัน
มีหน้าผากตาโหนกแก้มฟันรอยรัดที่คอ รอยแดงที่หน้าอกรอยช้ำที่หลังแผลที่ขา รอยแผลข้อพับหลังขาขวาและโคลนในปอด
ส่วนทนายกิจสนะเนี่ยติดใจอยู่หนึ่งประเด็นคือร่องรอยคราบเลือดจากบาดแผลที่ศพของคุณแตงโม รวมสองคนก็เก้าจุดด้วยกัน ค่ะ
คาดว่าพระรหัสบดีที่จะถึงนี้สิบเจ็ดมีนาคม น่าจะผ่าชนะสูตรรอบสองกันได้ แต่ไม่ได้หมายความว่า จะต้องผ่าใหม่หมด
เริ่มต้นนับหนึ่งอย่างนั้นมันไม่ใช่ใช่ไหมคุณเขียนมาสอน ก็คือเจ้าหน้าที่บอกแล้วว่าการชันสูตรพลิกศพรอบสองเนี่ยค่ะก็คือ
จะมีการผ่าเพิ่มเติมในจุดที่สงสัย ในจุดที่คุณแม่สงสัย จุดที่รู้สึกว่าเอ๊ะอยากจะให้พิสูจน์อีกรอบหนึ่งก็จะเป็น ครับ ครับ
แต่ละจุดไป อืมแต่ก็ชัดเจนว่าไม่ได้หมายความว่าเมื่อวานนี้คุณแม่มาฟังทางตำรวจกับ
นิติเวชตำรวจแล้วแบบ โอ้ไม่ติดใจอะไรแล้วไม่ใช่ คือคุณแม่บอกคนเข้าใจ
คุณแม่ผิดหลังจากฟังการให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเมื่อวานนี้มีทนาย
เดชาทนายกฤษณะด้วยนะคะเหมือนกับว่าคุณแม่ไม่ติดใจละก็เชื่อในผลการ
ชนะสูตรรอบแรกอะไรอย่างเงี้คุณแม่บอกเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น ต้องการ
เอาให้แบบสิ้นสงสัยจริงถึงติดต่อขอผ่ารอบสอง โดยให้ทาง
สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมดำเนินการให้ และจะมีแพทย์
คุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันเนี่ยมาเป็นที่ปรึกษา ค่ะ
รถตู้คันนี้นะครับออกจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ นี่ฮะ รถ
ตู้หมายเลขทะเบียนกไก่ สี่ห้าหกสี่ นี่นะฮะ กไก่สี่ห้าหก
แล้วก็ไปถึงที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเนี่ย
สักประมาณสิบเจ็ดนาฬิกา เดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมง ตอนที่ ค่ะ
ไปถึงเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ ผู้สื่อข่าวเราก็นี่ไปเห็น
ข้างรถ หมายเลขข้างรถนี่ เอส เค ศูนย์หก เอส เค ขีด ค่ะ
คือต้องจำเอาไว้เพราะว่า เดี๋ยว ตามไปไม่ถูก
แล้วไม่ทันถ่ายภาพไม่ทันบันทึกภาพ ก็เลยต้องจดจำทะเบียน
เอาไว้ก่อน หลังจากนั้นนะครับก็เป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนนะครับ
ท่านผู้ชมฮะที่เห็นหีบศพตรงนี้เนี่ย สุริยาหีบศพ เขาเข้ามาช่วยเหลือ
ความสะดวกตรงนี้ด้วย โดยมอบโรงศพที่เป็นโรงเย็นนะฮะ ค่ะ
สีออกชมพูโอโรสเนี่ย เป็นสีที่คุณตังโมชื่นชอบเนี่ย
ก็ทำมาเป็นพิเศษให้กับคุณแตงโม เพื่อที่จะให้คุณแม่คุณแตงโมเนี่ย
ได้ใช้ในการนำศพลูกสาวมาผ่าชนะสูตรครั้งที่สองตรงนี้นะครับ
หลังจากเสร็จกระบวนการขั้นตอนตรงนี้นะฮะ นำศพคุณแตงโม
มาไว้ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ที่รังสิตเนี่ยฮะ
เพื่อรอทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมดำเนินการต่อไปเนี่ย
คุณแม่ของคุณตังโมคุณแม่พนิดาและทนายกิจสนะ
ก็ได้ออกมาให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนนะครับ คุณแม่พนิดาบอกว่า
ระหว่างทางที่เดินทางมานะ ที่ไปรับลูกสาวมาเนี่ย
ระหว่างทางแม่ก็อธิษฐานบอกกับแตงโม บอกว่าขอให้น้องเนี่ยตามคุณแม่มา
จะพาน้องมาชนะสูตรขอให้ทุกอย่างราบรื่น
ส่วนการผ่าชนะสูตรครั้งที่สอง คุณแม่คุณแตงโมบอกว่าก็ไม่ได้คาดหวัง
แต่ก็เชื่อมั่นในทีมแพทย์ที่จะผ่าชนะสูตร ส่วนสภาพศพของแตงโมตั้งแต่ศีรษะถึงเท้า
เมื่อวานนี้แม่ได้มาฟังข้อมูลได้มาตรวจสอบกับทางนิติเวชตำรวจเนี่ย
แม่บอกว่าแม่ไม่สงสัยแล้วหลังคุณหมอนิติเวชตำรวจ
ได้อธิบายให้แม่ฟังทุกอย่างแล้วให้ดูทุกอย่าง
ทุกร่องรอยตามร่างกายที่สงสัยรวมทั้งที่ศีรษะซึ่งไม่มีรอยบุบ
แม่ได้เห็นแล้ว แต่การให้ทางนิติวิทยาศาสตร์
สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมแล้วก็แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์
ผ่าครั้งที่สอง คุณแม่บอกว่าก็เพื่อตรวจซ้ำอีกครั้ง
ในฐานะผู้เชี่ยวชาญ จะได้สิ้นสงสัยกันอย่างร้อยเปอร์เซ็น
ก่อนดีกว่านะครับ เออแม่จะไปดูว่าน้องเอาวางไว้ คุณแม่ดูข้างใน
ตัวคุณแม่เองเนี่ย ไม่สงสัยละ
เพราะว่าคุณแม่ดูละเอียดยิบตั้งแต่หัวถึงเท้าของน้องเลย
หลอดลม เขาก็ผ่ามาให้ดูว่า
ตอนน้องเสียชีวิตนี่คือน้องได้กลืนโครนเข้าไปด้วย
ถึงมันถึงเป็นหนืดไงแล้วหายใจไม่ออก
โครนท็อปโครนในน้ำอะ อ่าอย่างเงี้ยประมาณนี้ผ่าให้ดูหมดเลยค่ะ
เขาก็ให้ดูตั้งแต่ขั้นที่หนึ่งแล้วว่า คุณแม่โกนผมออกแล้วนะน้อง
คุณแม่ดูว่ามีรอยบุบไหม นี่ขั้นที่หนึ่งนะ คุณแม่ก็ดูดูดูดู
ไม่มีรอยบุบอย่างที่คนว่าน้องโดนตีศีรษะ ขั้นที่สอง ดึงขึ้นไปอีก
ก็เป็นกระโหลกชั้นในที่เป็นแข็งกระดกแข็งอย่างนี้ ก็เราก็ดูอีก
เพราะว่าถ้าโดนตีด้วยของแข็งเนี่ยมันจะต้องมีรอยช้ำ ครับ
คุณแม่ก็ดูก็ไม่มีไม่มีรอยช้ำที่กระโหลกใดทั้งสิ้นตรงคอก็ไม่มี
ก็มีแค่สร้อยเนี่ยไปรัดคอเขา เป็นสีดำแค่นั้นเอง
ก็รีเช็คในสิ่งที่คุณแม่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยนะคะเผื่อเผื่อว่าหมอดูจะชัดกว่าเรา
เราก็ดูด้วยตา เราดู อ่าคุณแม่บอกอยากให้คุณหมอดูอีกรอบนึง
ค่ะ ท่านผู้ชมครับมันมี กรณีที่มีบรรดาชาวโซเชียล อ่า
หรือว่านักเลงคีย์บอร์ด ไปวิพากษ์วิจารณ์แสดงความเห็นไปโพสต์อะไรต่างนานา
ต่อว่าต่อขานคุณแม่คุณตังโมเนี่ย คุณแม่คุณตังโมบอกว่า
จะดำเนินคดีนะฮะ ขณะเดียวกันเรื่องที่คนบนเรือ ใช่ค่ะ
โทษคุณแม่แล้ว แล้วเขาก็ได้ ขอเป็นลูกเราขอดูแลเราแทนน้องโมทุกสิ่งทุกอย่างขอให้บอกเขาเลยคุณแม่เดือดร้อนคุณแม่ต้องการใช้เงินหรือคุณแม่จะอะไรเนี่ยผมยินดีทุกอย่างขอเป็นลูกคนนึง ส่วนเรื่องฟ้องพวกนักเลงโซเชียลเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายนะครับ
ทนายกิจสนะ ที่ตอนนี้คุณแม่แต่งตั้งเป็นทนายความในคดีของคุณแตงโม
เนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะไปขอคัดกรองก่อนนะ ใช่ค่ะ

ส่วนการผ่าชนะสูตรรอบสอง
ทางคุณแม่ในฐานะผู้เสียหายโดยตรง
ทนายกิจสนะบอกว่าคงจะไม่ต้องเดินทางมา
เพราะว่าขั้นตอนต่างการใช้เวลาต่าง

รอให้คุณหมอผ่าเสร็จเรียบร้อยแจ้งผลเรียบร้อย

ทีนี้ค่ะก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดู
เส้นทางเรื่องของศพของคุณแตงโมค่ะ
นับตั้งแต่วันแรกที่พบศพของคุณแตงโม
มาจนถึงวันนี้เรื่องของการผ่าชนะสูตรพลิกศพรอบสอง
ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรม
ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะ
ต้องขออนุญาตย้อนไปตั้งแต่วันที่พบศพ
ก็คือ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
พบศพยี่สิบหกกุมภาพันธ์
กู้ภัยนำศพขึ้นมาบริเวณท่าน้ำพิบูรสงครามหนึ่งจังหวัดนนทบุรี
ที่ตรวจชนะสูตรศพคนแรกที่เดินทางไปจุดที่พบศพ
ก็คือในแพทย์สารวุฒิสุจริตธรรม

และโฆษกสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะคะ
ซึ่งระบุว่าสภาพศพเบื้องต้น
พบการเปลี่ยนแปลงหลังการตายค่อนข้างมาก
เนื่องจากตกน้ำตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
คุณหมอบอกว่าใบหน้าเกิดการเปลี่ยนแปลงของเนื้อเยื่อ

ไม่พบฟันหัก ช่องปากบวมเปลี่ยนสภาพ
แต่เห็นแค่ฟันชุดหน้านะคะไม่หักค่ะ ครับ
ด้านในเนี่ยไม่เห็น มีบาด
ชนะสูตรเบื้องต้นที่ท่าน้ำพิบูลสงครามหนึ่งตามขั้นตอนเจ้าหน้าที่
นาคม ตำรวจแถลงผลชนะสูตรสาเหตุการเสียชีวิต
ของคุณแตงโมนิดาก็คือขาดอากาศหายใจเนื่องจากการจมน้ำสำลักน้ำในปอดมีน้ำและโครน
รวมทั้งในหลอดลมและกระเพาะอาหารด้วยนะคะ
แผลที่ขาขวาเกิดจากของมีคมไม่ทราบชนิด
ส่งเนื้อเยื่อจากบาดแผลไปให้หน่วยงานภายนอกตรวจสอบคู่ขนาน
ผลตรวจเบื้องต้นก็คือบาดแผลเกิดก่อนเสียชีวิต
ร่างของคุณแตงโมถูกเก็บไว้ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ตั้งแต่วันที่พบศพ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ จนถึงวันนี้รวม สิบแปด วันค่ะ
และวันนี้ก็มีการเคลื่อนร่างไปผ่าพิสูจน์ข้อสงสัยครั้งที่สอง
เพราะว่าคุณแม่ของคุณแตงโมยื่นขออายัดศพ
ต่อสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมนำไปผ่าครั้งที่
ก็คือที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดปฐุมธานี
ก็จะมีการผ่าชนะสูตรในประเด็นที่ญาติติดใจสงสัย
วันพฤหัสบดีนี้นะคะ สิบเจ็ด มีนาคม ครับ
ทีนี้ค่ะทนายเดชากิติวิทยานันท์ก็ถือว่าเป็นหัวหน้าทีมทนายความในเรื่องนี้ละ

ทนายเดชาบอกว่าหลังจากเข้าพบตำรวจชุดคลี่คลายคดีของคุณแตงโมเนี่ยนะคะ
ตัวทนายเดชาตัวคุณแม่ของคุณแตงโมไม่ได้ติดใจการชนะสูตรของทางนิติเวชตำรวจนะคะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เองก็เปิดเผยข้อมูลให้เห็นชัดมาก
เห็นชัดหมดทุกอย่างสงสัยตรงไหนอยากดูตรงไหน
เจ้าหน้าที่เปิดภาพให้ดูหมดเลยเป็นภาพถ่ายนะคะ
คือดูทุกมุมเช่น ประเด็นที่สังคมสงสัยโดนทุบหัวหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่เนี่ยผ่ากระโหลกศีรษะตรวจดูภายในเลยนะคะ
ว่ามีรอยช้ำไหมดูไปถึงสมองดูไปถึงก้านสมองว่ามีรอยกระแทกไหม

ไม่มีรอยกระแทกอะไรที่ศีรษะเลย
ส่วนบริเวณที่ใบหน้าและดวงตา

เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาลอกชั้นผิวหนังเพื่อพิสูจน์เลยนะคะ
มันก็ไม่มีร่องรอยการกระแทกที่ใบหน้าและดวงตา อืม
บาดแผลที่ขาขวาต้นขาด้านในอะค่ะ ครับ

จริงแล้วที่เห็นด้านในมันไม่ใช่กระดูก

ผลการตรวจสอบเป็นผลที่ละเอียดค่ะ
ใครออกมาให้ข้อมูลที่มันเป็นลักษณะที่ไม่ตรงตามนี้ครับ

อยากจะถามถึงคนที่ออกมาพูดนะคะ

เอาเช่นเรื่องของฟันหักเอ่ยอะไรเอ่ย

ใครออกมาพูดเรื่องเหล่านี้ที่มันเป็นเรื่องที่มันไม่จริง
จะรับผิดชอบยังไง ไม่ติดใจเลยเลยส่วนตัวผมนะ นะแล้วคุณแม่ก็ไม่ติดใจเลยเลย
แล้วมันไม่ต่างอะไรกัน นะหมอพรทิพย์อาจารย์หมอก็บอกแล้วดูภาพก็รู้แล้วนะคือนะดูภาพก็รู้มันชัดหมดอะไอ้คนที่บอกว่าฟันหักหรืออะไรทางโซเชียลนั้นเป็นเรื่องการโกหกอย่างยิ่ง
คนก็เลยไปโจมตีเฮ้ยตำรวจอะไรยังไง

ถามว่าคนที่ไปเผยแพร่ข้อมูลเท็จเนี่ย

แล้วก็ไอ้บาดแผลที่ขาเห็นไหมมันไอ้อะไร

เขาขยายภาพดึงภาพช่วยกันดูหมด
แม่ก็ดูมันก็แค่เอ็นยังเห็นเนื้อเห็นอะไรอยู่

ทนายเดชาบอกว่าส่วนตัวไม่ติดใจสงสัยอะไรเลย

คือคุณแม่กับทนายกฤษณะบอกว่าก็ติดใจอยู่เก้าจุดด้วยกัน
คือทนายกิจสนะให้สัมภาษณ์ที่สพเมืองนนท์
อาจจะเป็นลักษณะอยากให้ดู
ให้ดูเพิ่ม ให้ดูเพิ่มอย่างละเอียดหรือเปล่า

เพราะว่าเจ้าหน้าที่ให้แบบข้อมูลละเอียดมาก

ก็คุณแม่พนิดาให้สัมภาษณ์นักข่าว
หลังจากถึงธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาล

ครั้งที่สองให้ชัดสุดไปเลยประมาณอย่างนั้น

คือถ้าทนายความสงสัยอะไรคุณแม่สงสัยอะไรถามได้หมดเลย
เจ้าหน้าที่ให้ดูภาพตั้งแต่หัวจะหลดเท้าเลยค่ะ
ทำให้สิ้นข้อสงสัยเรื่องของการถูกทำร้าย
เหมือนกับว่าตัดประเด็นการถูกทำร้ายร่างกายไปได้เลย
ส่วนประเด็นเรื่องของสารในร่างกายของคุณแตงโมที่มีกระแสข่าวบอกว่า
พบยาแก่โรคซึมเศร้า ยาแก้เครียดคลายเครียดอะไรแบบนี้นะคะ
นายเดชาบอกว่าประเด็นนี้ไม่ได้ถาม
ประเด็นนี้คือต้องรอก่อนรอผลการตรวจหลักฐานจากทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานที่บอกว่ายังมีอีกสิบเก้ารายการนะคะ
รอก่อนนะคะ เบื้องต้นตอนนี้ตำรวจก็ยังแจ้งข้อหาแค่สองคนอยู่นะคะ
ทีนี้การชนะสูตรรอบสองทนายเดชาบอกว่า
ที่ให้ชนะสูตรครั้งที่สองไม่ใช่ว่าไม่เชื่อผลการชนะสูตรของนิติเวชตำรวจนะ
แต่รอบสองก็คือหามุมมองอีกมุมหนึ่ง
หมอแต่ละคนก็อาจจะมองไม่เหมือนกัน
เผื่อจะได้อะไรที่มันเพิ่มเติมขึ้นมา
ทนายเดชาบอกว่าส่วนตัวเชื่อว่า
จากการชนะสูตรครั้งที่สองมันน่าจะมีอะไรใหม่ค่ะ ครับ
เชื่อว่าน่าจะมีหลักฐานใหม่เพิ่มขึ้นมาด้วยซ้ำ
ส่วนแนวทางในการสอบสวนทางคดีหลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะเรียกเพื่อนทั้งห้าคนมาสอบอีกแน่นอนค่ะ ผ่าเถอะครับ วิเคราะห์เถอะครับดูภาพเถอะครับ หวังจะมีมุมมองที่ เพิ่มเติม
จากนิติเวชตำรวจนะครับไม่ได้หวังว่าสองคนนี้จะมาทะเลาะกัน หวังนะ มันอาจจะมีมุมมองอะไรที่เพิ่มขึ้นมานะเพราะหมอแต่ละคนเหมือนทนายความแต่ละคนมีความละเอียดในการทำงานที่ต่างกันการย้ำข้อมูลให้ชัดเจนอีกรอบ
เครื่องจับเท็จเป็นเรื่องเป็นเรื่องสุดท้ายใช้ครับผมถามแล้ว รอก่อน ให้พยานหลักฐานอะไรต่างๆมันเพียงพอก่อนหลังจากนั้นเราใช้เครื่องจับเท็จเป็นคลิปเท็จคลิปปลอมตัดต่อ สร้างเรื่อง
นะคะก็ไม่ใช่ไม่เชื่อการชนะสูตร

ทนายเดชาฝากถึงคนรักคุณแตงโมทุกคนค่ะว่าใจเย็นๆนะคะ
การช่วยหาหลักฐานเป็นเรื่องที่ดีมากแต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความจริงด้วย
อย่าเชื่ออย่าแชร์อย่าฟังความข้างเดียวเพราะตำรวจอาจจะไม่ได้บอกความจริงทั้งหมดให้สังคมฟังในตอนนี้
แต่ตำรวจเขามีหลักฐานแล้วค่ะ เขามีหลักฐานครบอยู่ในมือหมดแล้วแต่เขาอาจจะไม่ได้บอกทั้งหมดนะคะ ครับ
การที่บอกออกไปทั้งหมดเนี่ยทำให้คนร้ายไหวตัวทันนะหรืออาจจะมีการหาทางเดินเกมไปทางอื่นนะ
ก็ต้องให้ตำรวจเขาทำงานของเขาก่อนการบอกทั้งหมดหรือการที่ให้ข้อมูลที่เป็นเท็จมันอาจจะทำให้ตำรวจทำงานยากขึ้น
อันนี้ทนายเดชาบอกนะคะ ก็อยากจะให้คนที่รักคุณแตงโมเชื่อว่าความจริงทั้งหมดจะถูกเปิดเผยเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ ครับ อื
แต่หลายคนที่เขาออกมาช่วยกันตรวจสอบแล้วก็จับตาหรือว่าตั้งข้อสังเกตในคดีของคุณแตงโมเนี่ย
ก็เพื่อความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมนั่นแหละ
ใช่ทุกคนก็อยากจะรู้ความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณแตงโมกันแน่ค่ะ
คือตำรวจคงบอกทั้งหมดไม่ได้อันนี้ผมก็เข้าใจนะ มันก็เป็นเรื่องของแนวทางการสืบสวนสอบสวนมันส่งผลต่อสำนวนต่อรูปคดีเหมือนที่ทนายเดชาบอก ค่ะ
แต่ก็ต้องบอกความคืบหน้าความเคลื่อนไหวบ้างนะ คือไม่ใช่เงียบไปเลย คือแถลงอยู่สองวันแล้วก็หายเงียบไปเลยทีนี้สังคมก็ยิ่งแบบอุ้ยตกลงอะไรยังไง อืม ค่ะ
หรือออกมาบอกก็ได้ว่าเออเราทำงานอยู่คืบหน้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณเขมสอนเพียงแต่ว่าผมยังบอกไม่ได้
วันนี้ทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวย ทนายความในคดีคุณแตงโมนะฮะ
ก็อย่างที่ทราบตอนเช้าเนี่ยไปที่สพเมืองนนทบุรีเจ้าของคดีก่อน
ไปติดต่อขอรับหนังสือเพื่อนำไปส่งให้กับ
ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ตามขั้นตอนนะฮะเพื่อจะให้ทางกระทรวงยุติธรรม
ช่วยตั้งคณะกรรมการขึ้นมาในการผ่าชนะสูตรพลิกศพรอบสองของคุณตังโม
ทนายกิจสนะบอกว่าได้ขอหนังสือเพื่อติดต่อรับศพคุณแตงโม
ที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ แล้วจะส่งไปตรวจพิสูจน์
ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
โดยจะส่งไปไว้ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ

ส่วนการผ่าชนะสูตรเนี่ย คาดว่าจะมีขึ้นวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้ สิบเจ็ด มีนาคม
โดยในตอนเช้าจะมีการประชุมร่วมกันก่อน
ซึ่งคุณแม่คุณแตงโมตอนนี้ ยังมีประเด็นที่สงสัยอยู่
เช่นแผลที่ขาที่ศีรษะอะไรประมาณอย่างนั้น
แต่ถ้าฟังคุณแม่หลังจากที่นักข่าวได้สัมภาษณ์
ตอนไปถึงที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเนี่ย
คุณแม่บอกว่าก็เข้าใจแล้วก็รับทราบ

เพียงแต่ว่าอยากให้สิ้นสงสัยสุด
ไม่ได้แบบว่าโอ้โหสงสัยแบบสงสัยมากอะไรขนาดนั้น

ขณะเดียวกันนะครับก็จะมีแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์นะฮะ
ท่านมาช่วยเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับกรณีการผ่าชนะสูตรในรอบสองด้วย
ทนายกฤษณะยืนยันว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะ
คุณแม่พนิดาเนี่ย ยังไม่ได้ถึงขั้นยอมรับผลใดทั้งหมดนะครับ
เพียงแต่ว่ายอมรับในขั้นตอนที่แพทย์นิติเวช ไล่เรียงลำดับการทำงานให้ฟัง
เมื่อวานนี้อาจจะมีความเข้าใจผิดกันนะครับจริงๆคุณแม่ยังไม่ได้ยอมรับอะไรนะครับแต่หมายความว่าคุณแม่ยอมรับในขั้นตอนที่พนักงานสอบสวนหรือว่าทางแพทย์นิติเวชไล่เลียงลำดับให้คือความหมายคุณแม่คืออย่างนั้นแต่คุณแม่สื่อสารไม่ถูกก็เลยทัวร์ลง นะครับ
คือตอนนี้เดี๋ยวทุกอย่างเราจะรอคุณหมอผลทิพย์ด้วยนะครับ

ผมบอกเลยนะครับคุณแม่ยิงคำถามเกือบสามสิบคำถาม
ถามมากกว่าทนายด้วยซ้ำไป นะครับ
คุณแม่อันนี้ผมพูดในเชิงของคดีไม่ได้นะครับ
แต่ว่าทางตัวผมก็มีคำถามเหมือนกันแต่ว่าพนักงานสอบสวนหรือว่าแพทย์นิติเวชให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในการเปิดเผยข้อมูล
เมื่อวาน แม่ถาม ตำรวจกับแพทย์ นิติ เวชของตำรวจเนี่ยสามสิบคำถาม เมื่อวานนี้อาจจะมีการ เข้าใจผิด นะครับคือจริงๆคุณแม่ยังไม่ ได้ยอมรับอะไร นะครับ แต่ว่า

นี่ทนายกฤษณะบอกนะฮะ
ขณะเดียวกันมีกระแสข่าวบอกว่าเอ้า ไปไปมามาช่วงนี้เนี่ยคุณแม่คุณแตงโม ไม่สามารถติดต่อปอกับโรเบิร์ตได้
ไม่สามารถติดต่อได้หรือว่าไม่ติดต่ออะไรยังไงก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าเอ๊ะยังไงเขาไม่คุยกันแล้วเหรอ เห็นบอกพรุ่งนี้จะบวชให้เนี่ย บวชพระไม่ได้จะบวชพราหมณ์อืม
ทนายกฤษณะบอกกับนักข่าวอย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับ บอกว่าคุณแม่คุณแตงโมตั้งใจจะไม่ติดต่อนะฮะ อ่าไม่ใช่ว่าติดต่อไม่ได้ แต่ตั้งใจจะไม่ติดต่อ โดยทางทีมทนายเนี่ยให้คำปรึกษากับคุณแม่คุณแตงโมไปว่าการติดต่อกับสองผู้ต้องหาในคไล่เลียง ก็เลย คือคือตอนนี้เดี๋ยวทุกอย่าง ด้วยนะครับ ดีมันจะมีผลต่อรูปคดีแบบไหนอะไรยังไงบ้าง แล้วก็แนะนำคุณแม่ว่ายังไม่ควรรับสาย
ขณะนี้ ซึ่งตั้งแต่วันที่โรเบิร์ต เข้ามาไหว้แล้วก็กอดในงานไว้อาลัยให้กับคุณแตงโม ตอนนั้นทนายกฤษณะบอกว่าผมเองก็พยายามเข้าไปกันตัวไว้ คือไม่ใช่ไม่ให้เกียรติปอกับโรเบิร์ตหรือว่าคนที่มาร่วมพิธีอะไรนะแต่ มันจะถูกจับตามองแล้วเดี๋ยวมันจะเสียรูปคดีด้วย ค่ะ เป็นที่ผมบอกคุณแม่ไม่ให้ติดต่อเองนะครับก็คือ
คือคุณแม่ก็ตั้งใจที่จะไม่รับอยู่แล้วแล้วก็เราก็ให้คำปรึกษาว่ามันจะเสียรูปคดียังไง

ได้แค่คำแนะนำคุณแม่บอกว่าคุณแม่ยังไม่สมควรรับในขณะนี้นะครับ
แต่ว่าในส่วนของการที่คุณแม่จะรับหรืออะไร
อันนั้นผมไม่สามารถก้าวล่วงได้แต่ได้กำชับ

แสดงว่ายังติดต่อมาอยู่ใช่ไหมครับ

ตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยคุณปอเจ้าของเรือกับคุณโรเบิร์ต
คนที่ขับเรือตอนที่มีเหตุ
เขาก็ติดต่อกับคุณแม่ของคุณแตงโมตลอด
คุณแม่คุณตังโมบอกว่าเขาก็พยายามที่จะแสดงให้เห็นถึง
ความจริงใจในการ ที่ จะ แสดงการ ขอโทษ เยียวยา ต่าง อยากให้ทุกคนรับรู้ ขนาด นี้นะครับ แต่ว่า ใน ส่วนของการ ที่คุณแม่จะ
เวลาไปกรวดน้ำทำบุญก็ต่อโทรศัพท์สปีกเกอร์โฟน
หาคุณแม่ให้สวดมนต์ด้วยกันอะไรประมาณอย่างนี้
เอาเป็นว่าช่วงนี้ทนายบอกงดติดต่อไปก่อน

ทนายกิจสนะจะมอบพยานหลักฐานชิ้นสำคัญ
ธนายกิจสนะบอก มีหลักฐานชิ้นสำคัญนี่ฮะ อยู่ในซองตรงนี้นี่
จะมอบให้กับภูมิกับการสพเมืองนนทบุรี
ทนายกิจสนะบอกว่าเป็นหลักฐานเก่า
ที่เคยส่งให้กับพนักงานสอบสวนไปแล้ว

หวังว่าหลักฐานชิ้นนี้จะสามารถแจ้งข้อกล่าวหากับ
คนบนเรือสปีดโบสต์ได้เพิ่มอีก
และจะไม่ส่งผลเปลี่ยนแปลงทางคดี
กับรูปคดีที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน

ไม่รู้ว่าจะแจ้งใครเพิ่มอะไรยังไงได้เพิ่มเติม

แต่ไม่ยอมบอกว่าหลักฐานเด็ดที่ว่านี้คืออะไร
คือพูดอยู่หลายวันแล้วเหมือนกันทนายกฤษณะ

บอกเดี๋ยวจะส่งผลเสียต่อรูปคดี

จนวันนี้ก็ยังไม่ยอมบอกว่ามันคืออะไรนะคะ
ทีนี้ค่ะมาฟังอีกหนึ่งมุมมองจากทนายรณรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ทนายรณรงค์บอกว่าคือจากที่ได้ติดตามข่าว
ที่ทางคุณแม่ของคุณแตงโมและทนายความ
ได้ไปรับฟังผลการชนะสูตรพลิกศพ
จากทางนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแล้วก็ออกมาอธิบายรายละเอียดเนี่ยนะคะ
นายรณรงค์บอกว่าเท่าที่ฟังจากข้อมูลเบื้องต้น
ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ยังไม่สามารถระบุสรุปได้ว่า
เป็นอุบัติเหตุหรือฆาตกรรมนะอย่าเพิ่งไปตัดประเด็นไหนทิ้ง
คือมันต้องดูหลักฐานอื่นที่ปรากฏด้วย
จากข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของบาดแผลเนี่ยค่ะ
มันก็ต้องคุยกับผู้เชี่ยวชาญหลายด้านให้มันชัด
ซึ่งเบื้องต้นเหมือนกับข้อมูลมันก็เป็นไปในทิศทางเดียวกัน
ว่ามันเป็นไปได้ว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
แต่อย่าเพิ่งตัดประเด็นอื่นทิ้งค่ะ
จากการเก็บข้อมูลของผมแล้วก็ได้มีการคุยกับผู้เชี่ยวชาญหลาย ๆ ด้านนะ
แนวโน้มทิศทางเนี่ยมันมันจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
แต่ที่มันยืนยันว่าเป็นอุบัติเหตุ
เพราะว่าความเห็นของหมอนิติเวชเนี่ยบอกว่า บนแผลเนี่ยบนตัวเนี่ย
มีแผลก่อนตายแค่ตรงขาขวาด้านในที่เหลือไม่มีเลย
ทีนี้ในการที่จะบอกว่าศพหรือว่าผู้ตาย
ถูกกระทำให้ตายโดยการฆาตกรรมเนี่ย
มันต้องมีร่องรอยการต่อสู้ตามเล็บมือบ้างตามร่างกายบ้าง
ปรากฏถ้ามันตรวจไม่เจอมันก็ไม่สามารถเอาผิดทางกฎหมายได้
เท่านั้นเอง
นายรณรงค์บอกว่าในตอนแรกที่ห้าคนบนเรือยังไม่พูดความจริง
อาจจะต้องการปกปิดอะไรบางอย่างนะคะ

มีคนบนเรือสองคนไม่ยอมตรวจหาสารเสพติด
ไม่ยอมอยู่ให้การหลังจากที่คุณแตงโมตกเรือ
ทุกอย่างเนี่ยมันล้วนแล้วแต่เป็นเหตุที่ทำให้สงสัยอย่างปฏิเสธไม่ได้
ทนายรณรงค์ยืนยันว่าหลังจากที่ทนายเดชาออกมาแถลง
เรื่องผลการตรวจร่างของคุณแตงโม
ก็ยังไม่ได้โทรศัพท์คุยกัน
แต่ทนายเดชาถ่ายรูปชูสองนิ้วมาให้ดู
แสดงว่าคดีนี้ยังต้องเดินหน้าต่อไป

มีคำถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่ามีการผ่าชนะสูตรในรอบที่สองเนี่ย
ศพของคุณตังโมพระรหัสสบดีนี้นะฮะ
สภาพศพต่างที่เราเจอร่างคุณแตงโมยี่สิบหกกุมภาพันธ์
คุณตังโมอยู่ในน้ำสองวัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึก ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
แล้วผ่านจากยี่สิบหกกุมภาพันธ์ผ่านการชนะสูตรรอบแรก
มาถึงเนี่ยวันพฤหัสสบดีที่จะถึงเนี่ย
แล้วสภาพศพยังสามารถจะตรวจพิสูจน์ชนะสูตรอะไรได้อีก

หรือช่วงเวลาที่ผ่านมาเขาเก็บรักษาไว้แบบไหน

บางคนบอกโอ้โหถ้าฉีดฟอร์มาลีนเข้าไปเนี่ย

เวลามีผู้เสียชีวิตช่วงทำพิธงทำพิธีรอชาปนกิจ

หลักฐานต่างมันจะหายไปไหมหรืออะไรยังไงอันนี้ค่ะ

เราก็เลยถามนายแพทย์วิรสักจรัสชัยศรีนะครับ
ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์ของมสวนะครับ
ทางอาจารย์วิรสักบอกว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
การเก็บรักษาสภาพศพนะ
วิธีการเก็บรักษาร่างศพเนี่ย
จะเป็นกรณีของคุณแตงโมนิดาหรือว่าศพโดยทั่วไป
มันก็มีวิธีการเก็บรักษาอยู่สองวิธี
หนึ่งก็คือฉีดฟอร์มาลีน
ฉีดเข้าที่ศพโดยทั่วไปก็
เตรียมน้ำยาฟอร์มาลีนเพื่อใช้ฉีดศพนี่แหละ
ในการรักษาคงสภาพศพไม่ให้เน่าเปื่อยเนี่ยนะฮะ
โดยการฉีดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
จะมีการฉีดหรือไม่ฉีดเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับความยินยอมของญาติด้วย
หากยินยอมแพทย์ก็จะฉีดให้ นะฮะ
ซึ่งก็เป็นหนึ่งในวิธีการตามปกติในการรักษาสภาพศพ
หรือไม่ก็สอง นำศพเก็บไว้ในห้องเย็น
เพื่อเป็นการฟรีสหรือว่าแช่แข็งเอาไว้
ด้วยความเย็นประมาณ สามถึงสี่ องศาเซลเซียส
เพื่อคงสภาพศพไม่ให้เน่า แล้วก็สามารถนำออกมาได้อีก
วิธีแรกก็คือถ้าเป็นความประสงค์ของญาตินะครับ
ญาติบางคนก็อยากจะให้ฉีดฟอร์มาลีนนะครับ

แต่บางท่านก็ไม่อยากให้ฉีดฟอร์มาลีนครับอันนี้ก็จะไม่มีการฉีด
แล้วก็ลักษณะของการรักษาก็จะเป็นการรักษาการแช่เย็น
ก็จะเป็นตู้นะครับห้องเย็นที่เราอาจจะเคยเห็น
นะครับลักษณะเหมือนเป็นความยาวนะครับแล้วก็เป็นห้องอยู่ข้างในนะครับเข้าไป
มันแน่นอนก็ถูกรบกวนบ้างนะครับแต่ว่าไม่มาก
นะครับเพราะว่าเนื่องจากการฉีดนั้นเนี่ยมันเป็นฉีดผ่านทางเส้นเลือด
อย่างมันอาจจะตรวจยากนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเราจะไปเก็บเลือดอย่างเงี้ยนะฮะ
ก็คงจะยากแล้วเพราะว่าเนื่องจากถ้ามีการฉีด
ซึ่งกรณีนี้เราไม่ทราบว่ามีการฉีดหรือไม่
ถ้ามีการฉีดเนี่ยมันก็จะส่งผล

ในร่างกายของศพ แต่ยังสามารถตรวจสอบพวกสภาพบาดแผลได้ อาจารย์วิรศักดิ์ยอมรับว่าการคงสภาพ

จะทำให้ผลการตรวจมีความแตกต่างไปนะครับ
จากการตรวจชนะสูตรรอบแรกนะฮะ
วิธีการคงสภาพศพด้วยการแช่เย็นแล้วเอามาชนะสูตรพลิกศพ
ตรงนี้น่าจะได้ผลที่ดีกว่า

แต่ก็ระบุว่าเมื่อนำร่างศพที่ผ่านการแช่ฟรีสไว้มา
ต้องนำศพออกมาวางไว้ในห้องกระจก
ที่อุณหภูมิปกติเพื่อพักศพก่อน
ให้สภาพศพมีความใกล้เคียงกับสภาพปกติ
แล้วจึงดำเนินการผ่าชนะสูตร

ใบหน้าหรือว่าฟันของศพเป็นเรื่องที่ต้องดูแล

จะต้องคงรักษาให้ใกล้เคียงกับสภาพศพ
ที่รับมาในวันแรกให้มากที่สุด
ส่วนการผ่าชนะสูตรพลิกศพรอบสองของคุณตังโม

เป็นเรื่องยากที่จะผ่าชนะสูตรพลิกศพ
แบบเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดนะครับ
แต่ถ้าหากต้องการผ่าชนะสูตรพลิกศพ
เพิ่มเติมในบางประเด็นเนี่ยที่สงสัยเนี่ย

แล้วก็ย้ำว่าการผ่าชนะสูตรพลิกศพ
ต้องมีการถ่ายภาพเป็นหลักฐานทุกครั้ง
เพราะฉะนั้นการผ่ารอบสอง
จะต้องมีการดูประกอบเทียบเคียงกับ
การผ่าชนะสูตรพลิกศพในรอบแรก

ไว้นะการตรวจเนี่ยก็จะเป็นการตรวจแบบอย่างสมมติในกรณีของศีรษะหรือต่างๆเนี่ยเราก็จะกรีด
จากบริเวณไรผมแล้วก็เปิดนะครับเพราะฉะนั้นการดูเนี่ยก็จะดูจากภายในเป็นหลักนะครับ
ฝากผ่านรายการของเรามาบอกว่า

จะได้ไม่ต้องแคลงใจอะไรกันอีกเนี่ย

จากทางสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย
ให้มาร่วมสังเกตการการผ่าชนะสูตรรอบสองด้วยเลย
เอาละรอบสองมีคณะแพทย์จากที่ไหนยังไงก็ลงมือกันไป
แต่มีจากนิติเวชตำรวจเนี่ยเขามาสังเกตการณ์ด้วย การด้วย
ถึงเวลาผลออกมาอ้าวแห่งแรกเป็นแบบนี้แห่งที่สองเป็นแบบนี้
จะได้ไม่ต้องสงสัยว่าเอ๊ะแห่งแรกได้เห็นแห่งที่สองไม่ได้เห็นอะไรแบบไหนอะไรยังไง
เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าถ้าหากว่าการชนะสูตรครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สอง
มันมีความแตกต่างกันมากแบบมีนัยยะสำคัญจะต้องยังไงต่อ
ใช่ฮะ ก็ต้องให้ทางพนักงานสอบสวนเลือกที่จะนำว่าจะนำสำนวน
ใช้ผลการชนะสูตรครั้งไหนกันแน่
ในการที่จะไล่ดำเนินคดีทำสำนวนกันต่อไป ทีนี้ค่ะ